แม่นี่คือเจ็บช้ำระกำใจมากนะ
ลูกชายคนนี้เนี่ยนะครับอายุสี่สิบกว่าแล้ว
จะเอาเรื่องแม่ให้ได้จะเอาแม่เข้าคุก
นี่ครับนั่งอยู่ที่บริเวณเพลิงสังกษีตรงจุดนี้

เจ้าตัวบ่นบอกแม่ทำผมแม่ฟันผม

ตำรวจสภเมืองน่านและเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบครับ
ผู้ชายคนนี้อายุ สี่สิบห้า ปีมีอาการเหมือนคนเมานะครับ
ในขณะที่แม่ของชายคนนี้บอกว่าลูกแม่ติดเหล้าหนักเลย
เคยส่งตัวไปรักษาแล้วเหมือนจะดีขึ้น
คือถ้าไม่เมาเนี่ยก็เป็นลูก ที่ดีเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะ Ya,
แต่เมื่อไหร่เล่าเข้าปากนี่เหมือนคนละคนเลยแหละ
แม่และครอบครัวก็เลยสร้างเพลิงพักแยกออกจากบ้าน
ให้มาเขาอยู่ตรงนี้แหละจะได้ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับใครเวลาเมา
กลัวจะทำร้ายแม่ด้วยไงเพราะเมาปั๊บเนี่ยเดาใจไม่ถูกเลย
แล้วดูแผลเขาสิครับมีแผลที่หลังเลือดไหลอาบอยู่เรื่อยเลยนะครับ
ทีนี้ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยลูกชายชอบฟังวิทยุ
คุณผู้ชมคุณขวัญปรากฏว่าวิทยุเครื่องโปรดเจ้ากรรมดันพังฮะ
แล้วก็ออกไปทำงานรับจ้าง
จากนั้นได้เงินมาไปซื้อเหล้าแล้วเมากลับมาเห็น
วิทยุใครแกะใครลื้อเนี่ยลืมไปว่าตัวเองเป็นคนรื้อ
โทษแม่แม่บอกแม่ไม่ได้ทำเขาโมโหฮะไปเอามีดเนี่ยนะครับเอามีดเนี่ยไปฟันสวนเขา
เรียกว่าเป็นถั่วฝักยาวที่ปลูกเอาไว้ขายยังไม่พอเอาไปตีหลังคาสังกษีประชด
แม่และจังหวะนั้นไม่รู้ว่าบุญบาปนะฮะมีดมันร่วงลงมาเฉาะเข้าที่หลังเขาเลย

ปากคำอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวจะพามาขอขมาแม่มากราบแม่ในวันแม่ปีนี้ฮะ อืมขอให้เป็นลูกที่ดีนะคะในวันแม่แล้วนะปรับปรุง